สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษจากไทยรัฐทีวี เพื่อน้อมสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันเขมสอนหนูขาวนะคะ ในช่วงแห่งการแสดงความอาลัย
ช่วงนี้นะคะเราได้เห็นกิจกรรมมากมายจากประสบกนิกรชาวไทยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสา การแต่งเพลง การแต่งกลอน
กิจกรรมต่างเหล่านี้นะคะล้วนเป็นการแสดงออกจากหัวใจของคนไทย
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความอาลัยถวาย

ไทยรัฐของเราได้มีการโพสต์บทกลอนค่ะ
แต่งโดยอาจารย์สุภาพคลี่ขจายโพสต์ไปในโลกโซเชียล
ต้องบอกเลยว่าได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนดีมาก
นำไปโพสต์ต่อกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะมาคุยกับอาจารย์สุภาพ
ถึงแรงบันดาลใจในการเขียนบทกลอนต่างๆเหล่านี้ค่ะ
อาจารย์สุภาพสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณเขมสรครับสวัสดีครับ
อาจารย์ต้องถือว่าเป็นระดับอาจารย์ในวงการสื่อสารมวลชน

แต่ไม่รู้ว่าโอ้โหอาจารย์เขียนบทกรอนได้ขนาดนี้นะคะอาจารย์ค่ะ
ที่จริงตอนเรียนหนังสือเคยเป็นประธานชมรมวรรณศิลป์ของมช นานแล้วก่อน สิบสี่ ตุลา ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้เขียนกรอนมากแต่ว่า ตอนมาทำหนังสือพิมพ์ตั้งแต่ปีหนึ่งห้า
มาจนถึงปีสามแปดเนี่ยยี่สิบกว่าปี
เวลามีงานเฉลิมพระชนพรรษาเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแต่ละพระองค์
ผมก็จะได้รับมอบหมายให้เขียนกรอนถวายพระพรขึ้นหน้าหนึ่ง
ตรงนั้นก็เป็นเป็นจุดบันดาลใจที่ว่า อยากจะเขียนอยากจะอยากจะทำอะไรถวายท่าน
ฉะนั้นก็จะเขียนเฉพาะกรอนถวายพระพรเป็นส่วนใหญ่
บทกลอนที่อาจารย์เขียนมีรูปแบบพิเศษยังไงไหมคะ?
เป็นภาษาง่ายผมเขียนกรอนสับแสงสูงๆกับเขาไม่เป็น
จะเป็นภาษาที่ชาวบ้านใช้กัน
ไม่อยากให้คนต้องไปแปลว่าแปลว่าอะไร ค่ะ
แต่ความง่ายของเราในอดีตเนี่ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
ผมเคยเขียนกรอนเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
แล้วใช้คำหนึ่งว่าประชาชนคนไทยรักในหลวงเนี่ย
มีคนติมาว่า ในหลวงเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
เราเป็นชาวบ้านเราจะไปรักในหลวงได้ยังไง ค่ะ
คล้ายกับว่าใช้คำว่ารักในหลวงเนี่ยไม่สมควร

เป็นภาษาที่เขาทำเป็นสติ๊กเกอร์เรารักในหลวงเรารักใน

ทำไมอาจารย์ถึงเลือกใช้คำง่าย ๆ แบบนี้คะว่ารักในหลวง
คือผมอาจจะไม่ใช่ใช้คนแรกนะไม่แน่ใจ
แต่ว่ากรอนที่ผมเขียนออกมาตอนนั้นก็ได้รับเสียงสะท้อนว่า
เออเข้าใจง่ายดีคนที่เขาชอบก็เข้าใจง่ายดีค่ะ
คนไทยรักในหลวง เหมือนกับตอนหลังๆที่เราบอกเราคิดถึงในหลวงนะ
เราคิดถึงคือตอนที่ท่านอยู่เราอาจจะไม่ได้เข้าเฝ้า
หรือไม่ใช่เราไม่ได้เห็นท่านบ่อยๆหรอกแต่รู้ว่าท่านยังอยู่
พอท่านไม่อยู่เราจะใช้คำไหนดีไปกว่าคำว่าคิดถึง

ครับ ฉะนั้น มัน ก็เลย เป็นเป็นสิ่งที่โดดเด่นสำหรับบทกลอนของอาจารย์
คือเป็นคำที่เราอ่านแล้วเราเข้าใจได้เลย
อยากให้คนเข้าใจง่ายเป็นความรู้สึกกรอนเนี่ยคือ
แล้วก็สื่อภาษาไปตามนั้นฉะนั้นอย่าไปถือสาหาความกัน
มันอาจ จะไม่ถูกฉันทรักษ์ทั้งหมด ค่ะ
มันใช้ถ้อยคำอาจจะไม่ตรงความหมายทั้งหมด
แต่ว่าอ่านแล้วสื่อได้รู้สึกได้
ในโลกโซเชียลเนี่ยไทยรัฐได้มีการโพสต์ กลอนของอาจารย์ครับ
แล้วก็คนนำไปโพสต์ต่อกันเยอะมากค่ะอาจารย์คะ ครับ
จนนำมาวันนี้ต้องขออนุญาตมาคุยกับอาจารย์จริงๆ
อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างที่โอ้โหพอได้โพสต์ลงไป
แล้วประชาชนคนไทยนำไปโพสต์ต่อ
ถือเป็นการบอกเล่าเรื่องราวดีส่งต่อกันไป

มีไปเจอที่ไหนก็ก็มีคนรู้จักกลอน
ไปงานแต่งงานคนไม่รู้จักกันเลยมา
บอกขอจับมือหน่อยผมก็ยกมือไหว้มี
มีอะไรครับ ชอบกลอนมาก
โดยเฉพาะกรอน บทที่ เป็นซุปเปอร์แมนบทซุปเปอร์แมน
แชร์กันผมผมไม่รู้ว่าเขาเขาแชร์กันไปยังไง

มีใครเอาไปใส่เฟซบุ๊คของใครก็ไม่รู้นะ
ผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ไม่ชำนาญเรื่องพวกนี้
แต่ว่ารู้ว่าเยอะมากก็เป็นความรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจว่า
ว่าหลังจากเขียนบทแรกแล้วเนี่ย ต้องเขียนวันต่อไปอีก ครับ ค่ะ

ในการเริ่มต้นเขียนบทแรกสำหรับบทกรรม

อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการเฟ้นคำ
ในการถ่ายทอดอารมณ์ผ่านบทกรรมต่างเหล่านี้

คนไทยมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรไม่ถูก

มีคนอีกเยอะที่มีความรู้สึกว่าไปอยู่กับในหลวง
ไปเข้าเฝ้าท่านใกล้ๆ ก็ไปสนามหลวงกัน ค่ะ

ส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำหน้าที่ของชมรมภูมิพลังแผ่นดิน

แจกข้าวแจกของเสร็จผมก็เดิน
ไปดูรอบพระบรมมหาราชวังเดินดูบรรยากาศ
วันแรกเนี่ยที่ไปเห็น
มีคนมากันเยอะ ค่ะ
ทั้งที่ตอนนั้นสำนักราชวังและรัฐบาลไม่ได้บอกว่า
ให้ประชาชนมีส่วนร่วมทำอะไรบ้าง
ที่บอกว่าจะเข้าไปสักการะพระศพมาที่หลังทั้งนั้น
ตอนแรกคนที่มาไม่รู้จะมาทำไม

ไปนั่งตรงกำแพง

ก็ก็ตั้งคำถามว่ามากันจากไหนกันเนี่ย

มากราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ขึ้นรถก็ ก็เขียนกลอนสี่บรรทัดเท่านั้นนะ
มาจากไหนกันหนอเป็นแถวๆ
รู้ว่าพ่อสิ้นแล้วก็มาหา
มาอยู่นอกกำแพงวังก็ยังมา
มานั่งปาดหยาดน้ำตามาอาลัย

ไม่ได้คิดหรอกว่าจะมาออกโทรทัศน์

คุณเขมสอนเราก็นั่งทำรายการด้วยกัน

ก็เอากรอนบทนี้ออกอากาศ

ใช่ค่ะอาจารย์เป็นคำพูดที่

ถึงแม้ว่าบางคนไม่มีโอกาสเดินทางไปท้องสนามหลวง

คือมันมานั่งปาดหยาดน้ำตากันจริงๆ
ไม่รู้จะทำอะไรเจอหน้ากันก็ร้องไห้กัน
นั่นเป็นเป็นบทแรกที่ปล่อยออกมา

ก็มีพันธะว่า

ครับ ฮะ หลังจากบทแรกบท ต่อไป

ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ได้ไปเจอ ไปเห็น ที่สนามหลวงนะคะ ไปเห็นมา

พอไปทำงานแจกข้าวแจกของในเต็นท์ภูมิพลังเสร็จปั๊บ
ก็เดินมาที่ท้องสนามหลวง
มาเจออายุสักหกสิบกว่าแล้วล่ะ
คนมีเสือมานั่งปู
แล้วก็มาลักษณะเหมือนกับจะนอนตรงนั้นเลย
คือตอนนั้นเนี่ยคุณเขมสอนต้องรู้ว่า
รัฐบาลยังไม่ได้จัดที่จัดทาง

ถามว่ามาจากไหนกันครับ
เขาบอกว่ามาจากนครสวรรค์อำเภอชุมแสง
เคยเคยเคยรับเสด็จนานแล้ว
และที่มาเนี่ยลูกหลานก็

ก็เก็บผ้าเก็บผ่อนกันคนละนิดคนละหน่อย

คำว่ามาเฝ้าในหลวงเนี่ยไม่ได้แปลมามาเข้าเฝ้านะ

มานั่งเฝ้ารู้ว่าในหลวง
อยู่ในพระบรมมหาราชวัง

แต่ว่าเป็นที่ที่ได้เฝ้าในหลวง
มานั่งเฝ้านอนเฝ้าในหลวงก็ยังดี
กรอนบทที่สองจึงบอกว่ารู้ว่ามาแล้วลำบาก

โบกรถโบกรามานั่งเฝ้า
ตากแดดตากฝนก็ทนเอา

ฉากหน้าคือมหาราชวัง
ฉากหลังคือท้องสนามหลวง
นั่งยองยองมองแสงไฟสาดแสงดวง
น้ำตาร่วงคิดถึงแต่พระองค์

อาจารย์คะรู้ว่ามาแล้วลำบาก

ลูกหลานห้าม นอนที่ไหนอะ ค่ะ

ก็มานอนเฝ้าความรู้สึก

มามามาอยู่ใกล้ๆท่าน

ถึงแห่กันมาที่ท้องสนามหลวง
นี่ก็เป็นแรงแรงบันดาลใจที่
ที่บอกว่าฉากหน้าคือมหาราชวัง
ฉากหลังคือท้องสนามหลวง
นั่งยองยองมองแสงไฟสาดแสงดวง
น้ำตาร่วงคิดถึงแต่พระองค์

ไปเฝ้าไปนั่งร้องไห้

ไปที่ท้องสนามหลวงแล้วก็จะไปเห็นบรรยากาศอย่างนี้

เฒ่าคนแก่คนพิการ
คนพิการเนี่ยก็ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะ

วันถัดมาไปวันที่คนพิการมา

และเผอิญเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ค่ะ

คนพิการกลุ่มแรกคือคนพิการพิการทางทางกาย

ก็ลำบากบางคนเนี่ยพอจะพอจะไม่ลำบากมาก
แต่บางคนเห็นในในโทรทัศน์แล้วลำบากมากกว่า

ยกมาขึ้นรถแล้วต้องยกลงจากบ้าน

แล้วก็มาเข้าแถวเรียงเรียง
มีคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ว่า

อยู่บ้านก็ ก็ได้แต่กรอบกราบจอโทรทัศน์ ค่ะ
ประโยคนี้อยู่บ้านก็ได้แต่กราบจอโทรทัศน์

อยากจะมามาบอกในหลวงสักคำหนึ่ง

ค่ะ มันก็เลยมีกลอนที่บอกว่า
จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก
แต่ยังอยากจะมาให้ถึงที่
อยู่กับบ้านก็กราบแต่จอทีวี
แล้ววันนี้ก็ยันกายจนได้มา
แค่อยากมาให้ได้ใกล้ที่สุด
แค่อยากอยู่ในจุดแถวหน้าหน้า
แค่อยากเปล่งเสียงก่อนอำลา
เปล่งเสียงว่าคนพิการรักพระองค์

ให้เข้าให้เข้าไปสักการะนะคุณ เขมสอน ค่ะ

แค่อยากมาให้ได้ใกล้ที่สุด

ฉะนั้นมันเป็นความรู้สึกที่
ผมก็นึกในใจเขียนแทนใจเขานะ

เขาอยากมาอยู่ในนาทีประวัติศาสตร์

อีกบทหนึ่งเป็น คนพิการ ค่ะ

คนพิการทางสายตาเนี่ยที่คุณเขมสอนนั่งใน
ข่าวก็จะเห็นว่า เขาเนี่ย มีความรักเทิดทูนต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาก ค่ะ
เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมตตาคนพิการ
ผมยังจำได้ข่าวที่คุณเขมสารสอนอ่านก็คือว่า
ตอนที่ท่านเสด็จไปโรงเรียนคนพิการ
ท่านเล่นกับเด็กพิการและส่งสัญญาณกับอาจารย์ว่าค่ะ

ค่ะ อืม ใช้ชื่อว่าพี่พล ไปเล่นกับเด็ก
แล้วท่านแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งคือเพลงยิ้มสู้
แต่งให้คนพิการทางสายตา
นายกสมาคมคนพิการเล่าให้นักข่าวฟังว่า

แล้วพระองค์ท่านจะจะเลี้ยงเลี้ยงอาหาร

ให้ฟังด้วยแล้วจะทักทายกับคนพิการเกือบทุกคนค่ะมันเป็นความรู้สึกที่ที่คนเหล่านี้เขาก็มาผมก็เลยเขียนกรอนแทนคนพิการทางสายตาว่าเราอยู่กับจินตนาการเราวาดหน้าพระองค์ท่านในสมองคือไม่รู้ไม่รู้ว่าพระองค์หน้าตาเป็นยังไงเขาไม่เคยเห็นเราวาดหน้าพระองค์ท่านในสมองโรคของเรามืดและดำ
ถูกจำจอง เคยมุ่งหวังใฝ่ปองจะได้ดู เรารู้ว่าในหลวงห่วงพวกเรา เคยรับสั่งให้ทนเอาให้ยิ้มสู้ วันนี้หมายจะมายิ้มให้พ่อดู แต่น้ำตาไหลพลูกราบพระองค์
ความรู้สึกคือ อยากมายิ้มแต่ยิ้มไม่ได้หรอกมาร้องไห้แทน ค่ะ
นี่เป็นกลุ่มคนพิการที่พิการทางสายตา หลังจากกลอนบทนี้ออกอากาศ ผมได้รับโทรศัพท์จาก อาจารย์ คนหนึ่งเข้าใจว่าคงจะเป็นผู้บริหารในโรงเรียนสอนคน ตาบอด ค่ะ
บอกว่าได้เอากลอนไปอ่าน ให้นักเรียนฟัง นักเรียนร้องไห้ฝากขอบคุณมา
ผ่านมาแค่สี่บทค่ะอาจารย์

ก็ ต้องใช้คำว่าพูดไม่ออก เพียงแค่ได้ฟังบทกลอนสี่บทนี้ สามารถจินตนาการตามแล้วก็เห็นภาพถึง ทำไมคนไทยถึงรักพระองค์แบบนี้ เดี๋ยวเรา ครับ

เชียลเป็นจำนวนมากจริงๆซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนมีเนื้อหาอย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อกับอาจารย์สุภาพ ครับ
พระสมเด็จจิรดาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสร้างด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง
ที่ให้ปิดทองหลังพระเมื่อทำหน้าที่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปอวดอ้าง กับไปโอ้อวด
ทองหลังพระจะล้นออกมาข้างหน้าเอง
เป็นไปตามรับสั่งของพระองค์ท่านไม่มีผิดเพี้ยนเลย
หลวงรัชกาลที่ เก้า ยังอยู่กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะคะ คุยกันถึงบทกลอนที่อาจารย์แต่ง
แล้วก็มีการโพสต์ไปในโลกโซเทียลถูกแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมาก
กลอนที่คนแชร์กันมากที่สุด

ไลน์ที่ส่งกันมานั้นเนี่ยฝรั่งเป็นคนทำ

แล้วจนกระทั่งเขามารู้จักพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย
เขาก็เปรียบ ในหลวงของเราเป็นซุปเปอร์แมน

ถ้าคนไทยทำเนี่ยจะไม่ตื่นเต้น
แต่พอฝรั่งทำผมก็รู้สึกว่า ผมตื่นเต้น
ก็เลยมีกรอนที่ชื่อว่าซุปเปอร์แมน
ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมนในนิยาย
ไม่สามารถบินได้ไปทุกที่
แต่พระบาทย่างไปทั่วปัตตภี
เป็นซุปเปอร์แมนที่มีลมหายใจ
ไม่มีเสียงปรบมือในตอนจบ
มีแต่เสียงกราบพระศพแล้วร้องไห้
ซุปเปอร์แมนช่วยคนเป็นราย
แต่พระองค์ช่วยไทยไว้ทั้งแผ่นดิน
ผมก็ไม่คิดว่ากรอนบทนี้จะจะได้รับการแพร่หลายมาก
ไปไหนคนก็เห็นแต่กรอนบทนี้

เปรียบเทียบที่อาจจะไม่มีใครเคยเปรียบในลักษณะแบบนี้มาก่อน

ถึงบินไม่ได้แต่ว่าดูเถอะ

หลายปี ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยไปเกือบทุกที่
ไม่มีปีกจะบินแต่ บินไปได้ ค่ะ
ซุปเปอร์แมน ช่วยคนเป็นลายๆ
แต่ในหลวงของเราช่วยคนไทยไว้ทั้งแผ่นดิน
อาจารย์คิดว่าทำไมบทกรอนบทนี้ถึงโดนใจคนไทย
ผมคิดว่าซุปเปอร์แมนเวลาดูหนังถ้าคุณเขมสอนดูหนังรุ่นเก่าๆเนี่ย
พอหนังจบพระเอกช่วยคนได้คนจะปรบมือ
แต่ว่าพอซุปเปอร์แมนที่มีลมหายใจสิ้นพระชนม์ไม่มีคนปรบมือไม่มีเสียงปรบมือในตอนจบ
มีแต่เสียงกราบพระศพแล้วร้องไห้
ซุปเปอร์แมนช่วยคนได้เป็นรายๆแต่พระองค์ช่วยไทยได้ทั้งแผ่นดิน
พอคิดว่าตรงความรู้สึกคนเขา เขาก็เขาก็ให้กำลังใจกันเยอะครับค่ะ
อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะที่บทกลอนแต่ละบทที่อาจารย์แต่งขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ทำให้เกิดการส่งต่อกันในสังคมทำให้ทุกคนได้ ได้ตื้นตันไปกับคำพูดทุกๆคำที่อาจารย์กลั่นกรองร้อยเรียงเป็นบทกลอนเหล่านี้
มีกำลังใจครับผมผมก็ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมเป็นนักกลอนอะไรกับเขาหรอก
ที่จริงก็มีเพื่อนฝูงหลายคนที่เขาเป็นนักกลอนมากกว่าผมอาจจะได้โอกาสตรงที่ว่าได้ทำรายการ
แล้วก็อยากจะบอกคุณเขมสอนบางบางตอนเนี่ย เขียนขึ้นมาคิดขึ้นมาได้ก่อนเข้าห้องส่ง ไม่ได้มีเวลาขัดเกลาอะไรมากหรอกครับ
บางตอนเขียนในรถวันไหนขับรถเองจอดรถข้างทางแล้วเขียนเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม ค่ะ
มันเกิดจากแรงบันดาลใจเท่านั้นน่ะสิ่งสำคัญคือแรงบันดาลใจถ้าเราไม่มีแรงบันดาลใจ จะประดิษฐ์เรียงร้อยยังไงคงลำบากครับคงลำบากค่ะ
อยากฟังบทกลอนอื่นๆเพิ่มเติมค่ะอาจารย์คะ
มีบทกลอนอยู่ บทหนึ่งที่ นี่ก็คนชอบกันมากไลน์กันเยอะมาก กลอนที่ ช้างจากอยุธยาคุณเขมสรจำได้ไหม ค่ะ
เขาเดินเท้ากันมามีควานช้างมา มาที่ หน้าพระราชวัง ใช่
ผมไม่ได้ไปสนามหลวงในวันนั้นนะ แต่ว่าไปวันรุ่งขึ้นมีแฟนรายการคนหนึ่งมาบอกว่า คุณสุภาพมาหรือเปล่าเมื่อวานบอกไม่ได้มา
ถ้ามาแล้วจะประทับใจกับขบวนช้างที่มาคารวะพระบรมศพ ผมบอกผมได้ดูในโทรทัศน์แล้ว ผมก็ตื้นตัน
ผู้หญิงคนที่มาคุยกับผมเนี่ยเขาบอกคุณสุภาพ อย่าหาว่าฉันอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะ ฉันเนี่ยอยู่แถวหน้า ฉันเห็นช้างร้องไห้
ฉันเห็นช้างร้องไห้ ท่านบอกว่า เชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะ แต่ว่าฉันเห็นช้างร้องไห้ ก็เลยเป็นที่มาของกลอนบอกที่ว่า เรามาคารวะพระบรมศพ ค่ะ
มาถวายความเคารพหน้าวังหลวงมาย่อเข่าค้อมคูมาชูงวง คนเห็นช้างน้ำตาร่วงที่หน้าวัง
บรรพบุรุษของเราคือพญาคชสาร มีประวัติในรัชกาลแต่หนหลัง ว่าเราร่วมกอบกู้ชาติราชบัลลังก์ น้ำตาเราจึงหลั่งแด่พระองค์
ควานช้างที่อายุทยาเขามาขอว่า
เขาขอเอากลอนบทนี้ไป ไปไปไปประดิษฐานไปได้ไปไปเก็บไว้ที่นั่นได้ไหมบอกยินดีครับ บอกยินดีครับ บางคน พูดเล่นกับผมว่าเดี๋ยวจะเอาไปอ่านให้ช้างฟัง ค่ะอืมค่ะ อืม
เพราะเป็นความรู้สึกว่า คือขบวนช้างวันนั้นยิ่งใหญ่มาก ค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก ครับ ฮะ เพราะเชื่อว่าได้รับรู้ ได้รับรู้ถึงความรู้สึกต่างๆเหล่านี้
ผมเขียนไว้ทั้งหมด เกือบสามสิบตอนครับ ก็ยังคิดอยู่เนี่ยมีคนมาบอกว่า เอาไปรวมเล่ม ค่ะ
ผมบอกว่าถ้าจะรวมเล่มเนี่ย ก็ก็เอาไปทำเถอะแต่ว่าอย่าขายนะ
อยากให้แจกจ่าย จะแจกจ่ายยังไงก็ไม่รู้ แต่ ว่าอย่าเอาไปขาย อืม ค่ะ
เขาถามว่า จะต้องจะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าลิขสิทธิ์เท่าไหร่ บอกว่าให้เอาไปบริจาค ที่ศิริราช
เพราะที่นั่นยังต้องการเงินเยอะที่จะดูรักและรักษาคน
นี่เขาก็มาติดต่อไม่ทราบว่าเขาจะเอาไปทำอะไรยังไง แต่ว่ายินดีที่เขาอยากที่เขาจะเอาไปทำ ครับ ค่ะ ค่ะ
ได้คุยกับอาจารย์วันนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะอยากฟัง อยากอ่านบทกลอนของอาจารย์
สิบกว่าบทกลอนเนี่ยนะคะอยากจะฟังให้ครบถ้วน แต่อาจจะด้วยเวลาของเราอันจำกัด ครับ
อาจารย์คะตั้งแต่อาจารย์ได้เขียนบทกลอนมาตั้งแต่บทแรกมาจนถึงวันนี้เนี่ย
ครับ อาจารย์อาจารย์เห็นอะไร เห็นอะไรใน ตัวอักษรพยัญชนะต่างๆที่ร้อยเรียงออกมา
เห็นอะไรที่คนไทยชื่นชอบบทกลอนของอาจารย์แล้วก็แชร์ต่อในโลกโซเชียล
เป็นปรากฏการณ์ที่คราวนี้ ผมถึงบอกว่าเผอิญผมเนี่ยอยู่ในจุดที่ ได้เอาผลงานแสดงออก
คุณเขมสอนรู้ไหมในไลน์ต่างๆเนี่ยมนมีคนมีแรงบันดาลใจและเขียนกลอนอย่างนี้เยอะมาก ค่ะ
ผมก็อ่านก็ยังชื่นชมเขาเสียดายแต่ว่าเขาไม่มีสนามที่ที่จะออกอากาศเหมือนผม
มีคนเขียนกลอนดีๆเยอะเลยมีกวีเกิดขึ้น กับกรณีสวรรคตสวรรคตของรัชกาลที่เก้าเยอะ มาก ค่ะค่ะ ค่ะ

มีนักแต่งเพลงหลายคนเยอะมากค่ะ
มีคนนักร้องลูกทุ่งรวมกลุ่มกัน แล้วคุณเขมสอนตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งเถอะ
เพลงสันเสริญพระบารมีเนี่ย คือเพลงที่เราร้องและเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม

แต่ว่าหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสวรรคต เราร้องเพลงสรรเสริญบารมีไม่จบ สักคนหนึ่ง

อย่าว่าแต่ร้องเองเลยฟังครึ่งเพลง ก็ก็น้ำตาไหลแล้ว
เรามาซาบซึ้ง เรามามีความรู้สึกกินใจกับเพลงสรรเสริญพระบารมี ตอนไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
แต่ละคำมีความหมายมาก
เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา
เราก็ได้ยินเราก็ร้องกันมาตลอด
แต่ทำไมเราไม่มีความรู้สึกว่าเย็นศิระเพราะพระบริบาล เหมือนกับตอนที่พระองค์ไม่อยู่แล้ว
นี่คือสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตนะ
ทุกเพลงที่บรรเลงเพลงสรรเสริญบารมี ร้องเพลงสรรเสริญบารมี เหมือนกันหมด คือ ฟังแล้วน้ำตาไหลหมด
ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เราคิดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราคิดถึงในหลวง ค่ะ
และเพลงที่เป็นสัญลักษณ์มากที่สุด ก็คือเพลงสรรเสริญพระบารมี
นี่คือคือปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าเออแปลกนะ เพลงที่เราร้องกันมาตั้งแต่เราเกิด จนกระทั่งเรามีอายุป่านนี้ ทำไม เราถึงมาซึมซาบกับความหมายในวันที่พระองค์ท่านไม่อยู่ ค่ะ
ถ้าวันนี้อยากจะให้อาจารย์แต่งบทกลอนสักหนึ่งบทกลอน ถ่ายทอดความรู้สึกของอาจารย์ณวันนี้
ครับ ทั้งหมด ที่เขียนมาเนี่ยถามว่าเขียนเขียนเพื่ออะไร เขียนเพื่อบันทึกไว้ให้ลูกหลานได้รู้ว่า วันที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าไม่อยู่

เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น
ในช่วงเวลานั้นหมายถึงว่าถอยไปอีกสมมติอีกสิบปีข้างหน้า
จะได้บันทึกไว้ว่าในช่วงเปลี่ยนรัชกาลคนไทยรู้สึกยังไง
เพื่อสืบทอดประวัติถึงลูกหลาน
ว่าเมื่อแผ่นดินสิ้นรัช
การ เหล่าทวยราษฎร์ร้าวรานประการใด
ทั้งหมดเนี่ยต้องการให้บันทึก ผ่านกลอน ของคนคนหนึ่งซึ่ง
ซึ่งอย่างที่บอกไม่ใช่นักกรอนอาชีพเลย ค่ะ
แต่ว่าได้ถ่ายทอดแทนความรู้สึกของคนอีกมากที่เขาไม่มีโอกาส
ฉะนั้นการที่มีใครสักคนหนึ่งได้ถ่ายทอดความรู้สึก แทนเรา
ตรงใจเรา นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมกลอนแต่ละบท
จึงแพร่หลายกันไปมากในโลกออนไลน์

เพราะผมเป็นตัวแทนเขียนเขียนเขียนกลอนแทนใจเขา
ค่ะ ตรงกับความรู้สึกเขา ครับ
อาจารย์คะ ทุกๆบทกลอนของอาจารย์
พออ่านแล้วเนี่ยเป็นคำที่ ถ่ายทอดได้ถึงอารมณ์และความรู้สึกจริงๆ
ไม่ต้องตีความเป็นคำง่ายๆ และทำให้เราได้ ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ครับ
เก้า ถ้าให้อาจารย์พูดปิดท้ายถึงพระองค์ อาจารย์อยากจะพูดถึงอะไรคะ ครับ
คือ ความรู้สึกของคนไทยเนี่ยนะครับผมเนี่ยเติบโตขึ้นมาในรุ่นที่เห็นพระองค์ท่านทำงานส่งงาน
และยิ่งใกล้ชิด ได้เห็นมากกว่าคนทั่วไปตรงที่ว่า ช่วงที่พระองค์เสด็จ แปรพระราชฐานที่ภูพิงคราชนิเวศทุกปีเนี่ย
ผมเรียนหนังสืออยู่ที่นั่น ทุกปีเราจะเห็นรถขบวน ออกจากพระราชฐานหลักจากภูพิงกลับมาค่ำ ค่ะ
ค่ำ ก็ได้ซึมซับเห็นอย่างนี้มาตลอดฉะนั้นคนรุ่นผม จะได้ใกล้ชิดได้เห็นการทำงานของพระองค์ท่าน มากกว่าคนรุ่นหลัง
แต่คนรุ่นหลังเขาก็ได้เห็นจากสื่อซึ่งซึ่งผมคิดว่าเขาก็ซึมซาบด้วยกันทั้งนั้น
ครับ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุภาพนะคะ ที่ ได้มาถ่ายทอดถึงแรงบันดาลใจ ครับ
บอกเล่าเรื่องราวถึงบทกลอนแต่ละบทกลอนที่ถ่ายทอดด้วยหัวใจของอาจารย์ แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันนี้นะคะ ครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการพิเศษ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันนี้แล้วนะคะ
บทกลอนทุกๆบทกลอนของอาจารย์สุภาพที่ได้อ่านไปเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ลองอ่าน ลองฟัง ลองอ่านด้วยใจ ลองฟังด้วยใจ นี่คืออีกหนึ่งหัวใจที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ

คุณผู้ชมคะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ